เรียนเชิญนิดนึง ประชุมประชุมประชุม ท่านรอง นิดเดียวนิดเดียว เรื่องไปประชุมเรื่องไป ที่สิงคโปร์เห็นเป็น

ความมั่นคงเราต้องมีการดูแล เดี๋ยวให้ ว่า

ตรงนี้ ไม่ ยืนยันไปเอง
ยืนยันก่อน ท่าน ประชาชนตกใจอะครับท่าน

ประชาชนก็ไม่ต้องตื่นตื่นตกใจอะไรใช่ไหม ข่าว ข่าว ในโซ เชียล ไม่ต้องตื่น ตกใจครับ เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ เป็น แบบตรงเนี้ย

เขาเขาก็มองไปโยงเกี่ยวกับเรื่องการเมือง
ที่มันยังยังไม่ลงตัวว่ามันก็อาจจะเป็น ผล ที่ทำให้ไม่เกี่ยวกัน ไม่เกี่ยวกัน

พยายามกลั่นกรองหน่อยนะครับ
ใช้ดุลพินิจในการรับข้อมูลข่าวสาร

อะไรที่มันเป็นเรื่องเท็จแยกแยะนะครับ

Fake News ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราต้องช่วยกัน

นะครับก็คงต้องต้องต้องต้องใช้ดุลพินิจ
แยกแยะให้ออก โดยเฉพาะสื่อหลักเนี่ยนะครั

มันก็จะทำให้ประชาชนสับสนแล้วก็เข้าใจผิด
ล่ะคะจะนำเข้ามาดูแลในเรื่องนี้หรือเปล่า อ๋อมีอยู่
แล้วฮะมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้วเรา

วันนี้พรบคอมพิวเตอร์ก็เป็นกฎหมายปกติ

ใครทำอะไรที่โพสต์ลงไปในเรื่องไม่จริงของ
ในการในการกระทำผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
เขาก็ต้องได้รับผลกระทบตรงนี้ นะครับ
แล้วก็เว็บไซต์ไหนที่

เขาเคยให้ข้อมูลอันเป็นเท็จแล้ว
เรายังไปหยิบยกข้อมูลอันเป็นเท็จออกมาอีก
มันก็จะทำให้ประชาชนสับสนเข้าไปใหญ่